มือไวใจกล้าท้ากล้อง
โอ้โหมือไวยังไงให้คุณผู้ชมไปดูนะครับ
เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเลยนะครับ
คือผู้ชายคนนี้อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
นี่ขี่รถจักรยานยนต์มาที่ร้านขายของชำร้านโชว์หวยในชุมชนนะครับ
ก็ถอดหมวกกันนอกออกเดินเข้ามาทำทีทำท่าเป็นลูกค้าปกติแล้วฮะ
เข้ามาสั่งน้ำอัดลมหนึ่งแก้ว หลังจากนั้นคุณนี่เดินเข้ามาแล้วนะ อ้าว ครับ
เฮียเฮียเอาน้ำอัดลมแก้วหนึ่งขวดหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่มือไวไหม หยิบแล้วอะ
คว้าหมับเลยคว้าหมับแล้วก็เดี๋ยวก็ทำอีกนะฮะ
พอเจ้าของร้านเนี่ยหันหลังหรือว่าเผลอเท่านั้นแหละ
คว้าอีกคุณคว้าไปหลายใบเลยนะฮะนั่นเป็นเงินบนต้นผ้าป่าคว้า
ก็ถึงได้บอกมือไวใจกล้าท้ากล้องอีกต่างหาก
คุณดูสิหยิบหมับหยิบหมับเลยนะฮะ
โดยลูกของเจ้าของร้านนะฮะเล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน
ช่วงสักประมาณบ่ายสองโมงกว่านะฮะ
ร้านของเขาอยู่ที่ตำบลมหาพรามอำเภอบางบาน
จังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ
พ่อตาอยู่ที่ร้านคนเดียวเมื่อกี้เห็นเฮียไหม
เจ้าของร้านเดินไปเดินมาคือพ่อตาของเขา
ตกเย็นพ่อตาก็ต้องมาสำรวจตรวจสอบต้นผ้าป่า
เอ้าเงินมันหายไปเยอะคุณดู คว้าไปหลายใบ

ตอนแรกเนี่ยก็มีเงินเยอะแต่ทำไมเงินมันหายไปเยอะเหลือเกิน

ก็เลยไปเปิดดูกล้องวงจรปิดแหมเจ้าคนร้ายคนนี้แหละ

ทั้งที่คนร้ายน่าจะเห็นกล้องวงจรปิดติดอยู่ที่ร้านด้วยซ้ำนะฮะ
แต่ก็ยังฉกเงินใส่กระเป๋าอย่างใจเย็นฉกเอาฉกเอานะฮะ

คือจริงแล้วเขาก็ขายของอยู่ใกล้นั่นแหละฮะ
แต่บางทีมันอาจจะมีจังหวะหันไปหันมาใช่ไหม
ทีนี้ครับหลังจากที่คนร้ายได้เงินไป
มันก็เดินออกไปที่รถมอเตอร์ไซค์

วักเงินในกระเป๋าก็เป็นเงินจากต้นผ้าป่าเนี่ย
มาซื้อของอีกนะฮะก็ได้ของไปอีกคุณ
เงินก็ไม่ต้องเสียเพราะเป็นเงินจากต้นผ้าป่าเงินบุญ

ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแต่มันไม่

เพราะว่ามีภาพจากวงจรปิดชัดเจนเดี๋ยวเป็นหลักฐานนะ
ดูสิ จ้องต้นอย่างเดียวเลย

เฮียอายุหกสิบปีเจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังบอกว่า
คือวันนั้นมีลูกค้าเข้ามาที่ร้านเยอะ

คนร้ายมาตอนช่วงไหนก็นึกว่าเป็นลูกค้าปกติแล้วครับ
จนตกเย็นนะฮะก็มองไปที่ต้นผ้าป่า
เงินมันหายไปเลยเปิดกล้องวงจรปิดของร้านดูนะฮะ
ก็เห็นหน้าตาชัดเจนคว้าหมับอีกแล้ว

เชื่อว่าไม่ใช่ลูกค้าประจำและอาจจะไม่ใช่คนแถวนี้ด้วยซ้ำนะครับ
ก็นำหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วฮะไปแจ้งความไว้ที่สภ.บางบานแล้ว
เพื่อให้ตำรวจเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ
ขณะที่ภูมิกับบอกว่าเห็นรูปภัณฑ์สันธารของผู้ก่อเหตุชัดเจนมาก
ก็เชื่อว่าน่าจะสามารถจับตัวได้โดยเร็วนะฮะ
แต่ผมเห็นร้านค้ามีต้นผ้าป่าต้นอะไรไว้แบบนี้นะ
เราก็กลัวนะพวกมิจฉาชีพมันจะมาคว้าแบบนี้นะ